ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูความเคลื่อนไหวในภาคส่วนอื่นหน่อยก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าวันนี้ก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะฮะที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการแจ้งความการให้เอาผิด
หรือว่าแกนนำคนต่างนะครับ
แล้วก็พริษฐ์ชิวารักษ์หรือว่าเพนกวินเป็นสองแกนนำชุมนุมของคณะราษฎรหกสาม
ออกจากกองบังคับการตำรวจระเวนชายแดนภาคหนึ่งจังหวัดปฐุมธานี
ไปขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวนะครับ
หลังจากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากเรือนจำอำเภอธัญบุรีเมื่อวานนี้
แต่ว่าตำรวจสนชนะสงครามมาขออายัดตัวต่อเลยนะครับ
เนื่องจากมีคดีการไปชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แล้วก็ท้องสนามหลวงเมื่อวันที่สิบเก้าและยี่สิบกันยายนที่ผ่านมานะฮะ
คือมีคดีชุมนุมที่อื่นได้ประกันตัวแต่ว่ามีชุมนุมเดิมที่ถูกแจ้งข้อหาไว้ก็เลยอายัดตัวมา
ทั้งคู่ถูกควบคุมตัวด้วยรถควบคุมเข้ามาที่บริเวณศาลนะครับ
แล้วก็ตามภาพที่เห็นนะครับได้เปิดกระจกชูสามนิ้วเป็นสัญลักษณ์
พร้อมกับตะโกนบอกว่ายอมสละเสรีภาพของตัวเองเพื่อหลักการที่ถูกต้องและศาลต้องอยู่ข้างประชาชน
สำหรับเพนกวินและรุ้งนอกจากถูกสนชนะสงครามอายัดตัวแล้วนะครับ
ยังมีคดีอื่นจากการชุมนุมทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดด้วยนะครับ

ที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาไว้แล้ว
ก็คือคดีในพื้นที่สนชนะสงครามที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ก็เป็นคดีเดียวกับรุ้งสามคดีนะครับ

เนื่องมาจากการไปชุมนุมที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็อุบลรัชธานีส่วนใหญ่ทั้งสองคน
ก็จะถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ

แล้วก็ข้อหาตามมาตราเก้าของพรกรฉุกเฉิน

เมื่อสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสารอาญา
มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพนกวินและรุ้งนะครับ
หลังอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มายื่นขอประกันตัว
โดยสารพิเคราะห์ว่าหากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
น่าเชื่อว่าผู้ต้องหาอาจจะไปก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองขึ้นอีก
จากนั้นก็ได้ควบคุมตัวเพนกวินไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ส่วนรุ้งปนัสยาถูกนำตัวไปฝากขังที่ทันทะสถานหญิงกลางนะครับ
เบื้องต้นก็จะฝากขังตามคำขอของพนักงานสอบสวนก่อนก็คือเจ็ดวัน
ขณะที่นายกฤษดาง ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยว่า
ดำเนินการยื่นอุทธรณ์คำสั่งของศาลในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยส่วนตัวเป็นห่วงสุขภาพของทั้งคู่ทั้งรุ้งและเพนกวิน
โดยเฉพาะเพนกวินมีโรคประจำตัวเป็นหอบหืดส่วนรุ้งเป็นไมเกรน
จากการพูดคุยกับทั้งสองคนบอกว่ายังมีกำลังใจดี
แล้วก็ฝากไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุมให้ยึดมั่นในอุดมการการต่อสู้ต่อไป
ให้ปล่อยตัวชั่วคราวก็อาจจะถูกจับอีกในคดีอื่นเขาก็แถลงสารเรื่องเขาจะไปเรียนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสอบภาคภาคเทอมเทอมที่หนึ่ง
แต่ในส่วนเรื่องการต่อสู้เขาก็มีกำลังใจ
เขาบอกให้คนที่อยู่ข้างนอกเขาฝากผมมาบอกนะว่า
ก็ต่อสู้กันต่อไปเพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีตัวเขา
การต่อสู้ของประชาชนก็คงต้องเดินหน้าต่อไป
ทางรัฐคงเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นแกนนำ

ไม่มีเขาหรือไม่มีแก่นำคนอื่น
การเคลื่อนไหวของประชาชนก็คงเคลื่อนไหวต่อไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประจักษ์ก้องกิรติอาจารย์คณะรัฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ดรเอกสิทธิ์หนุนภักดีอาจารย์คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาของธรรมศาสตร์เช่นกันนะครับรวมทั้งดรอดิศรจันทรสุขผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายนักศึกษานะครับ วันนี้เดินทางมาในฐานะนายประกันให้
กับเพนกวินและรุ้งนะครับบอกว่ามหาวิทยาลัยมีกองทุนประกันตัวนักศึกษาอยู่แล้ววันนี้มายื่นคำร้องแล้วก็จะยังมา
สองยังมีความหวังว่าจะได้รับการประกันตัวซึ่งผลออกมาวันนี้ผิด
ไล่สอบครับ อยากฝากว่าทางคณาจารย์ธรรมศาสตร์ก็เป็นห่วงใย สวัสดิภาพของนักศึกษาทั้งสองคน
เมื่อครู่มีโอกาสได้คุยกับเพนกวินก่อนขึ้นขึ้นรถนะครับ
คุยผ่านกรงขังนะครับต้องต้องตะโกนกันนะครับ
เพนกวินก็ยังกำลังใจดีอยู่

ก็ฝากเรื่องเรียนว่าวิชาต่างที่เขาเรียนอยู่
ฝากให้ผมช่วยไปประสานกับอาจารย์ผู้สอนด้วย
ว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้รับการประกันตัว
แล้วก็อาจจะยังไม่สามารถกลับไปเรียนได้
ในในระยะเวลาอันใกล้นะครับ
คำว่าความวุ่นวายเนี่ยมันเป็นการการตีความ
เป็นการอธิบายความขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับ
ก็อย่างที่อาจารย์ประจักษ์บอกเท่าที่ผ่านมาเนี่ย
พฤติการของนักศึกษาและผู้ที่ชุมนุม
เท่าที่เราเห็นเนี่ยไม่มีพฤติการเช่นนั้นนะครับ
ก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับนักศึกษาทุกคนนะครับ
ไม่ใช่แค่เพนกวินหรือรุ้งนัชนนหรือไผ่นะครับ
คิดว่าทุกคนออกมาด้วยด้วยเจตนาอันดีต่อบ้านเมือง
แล้วถ้าถ้าจะสังเกตเนี่ยข้อเรียกร้องของนักศึกษานะครับ
ไม่ได้เป็นข้อเรียกร้องที่เป็นผลประโยชน์ส่วนตนนะครับ
เป็นข้อเรียกร้องที่เป็นผลประโยชน์ต่อสังคมทั้งสิ้น

จะไปช่วยในยื่นในการยื่นอุทธรณ์เรื่องการประกันตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะคะ